สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับเริ่มต้นในค่ำคืนนี้กับกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าในค่ำคืนนี้ครับเราจะมาเตือนเรื่องเหล่านี้กันก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับมาอีกแล้วนะครับแน่นอนสัปดาห์ที่แล้วมาครั้งหนึ่งสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวครั้งนี้ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับพื้นที่ไหนบ้างปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรค่ำคืนนี้เราจะมาจับตากันนะครับก่อนอื่นครับเรามาดูปัจจัยตัว
สำคัญที่เป็นตัวเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดเรื่องของพายุฤดูร้อนกันก่อนก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับจากกลุ่มก้อนเมฆตอนนี้ที่ค่อนข้างบางตาเหลือเกินนะครับทำให้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นั้นยังคาดว่าหลายพื้นที่ในประเทศไทยยังมีโอกาสได้เจอกับอากาศที่ร้อนจัด

หลังกลางสัปดาห์ครับเตรียมรับมือได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเก้านี้นะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงแรงนี้ช่วงแรกนะครับเจอเต็มๆแน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า ต่อจากนั้นครับก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับขยายตัวเป็นวงกว้างนอกจากภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วภาคกลางรวมถึงในบริเวณ

หลังจากนี้จะสังเกตว่ากินพื้นที่เป็นวงกว้างนะครับทั้งในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวครับอย่างที่บอกเลยครับว่าการติดตามสภาพอากาศการดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงการรับฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์